ช่วงที่พยานบนเรือเข้าให้ปากคำกับตำรวจอีกครั้ง
แล้วก็ไปตรวจร่างกายกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่สพเมืองนนทบุรีเนี่ยนะคะ

ถุงที่คุณผู้ชมเห็นถุงกระดาษถุงใหญ่เนี่ยนะคะ
นี่เป็นหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บมาจากบนเรือ

เมื่อวานเจ้าหน้าที่ไปตรวจเรือกันอีกรอบหนึ่ง

แล้วก็เก็บหลักฐานต่างหอบมาเป็นกระสอบเลย
เพื่อที่จะเอามาร่วมประชุมกับชุดขี้คลายคดีวันนี้

ก็มีทั้งแก้ววายขวดวายขวดน้ำ
แล้วก็ใบพัดเรือรวมถึงเอกสารอื่นด้วย
เนี่ยเอามาให้กับพนักงานสอบสวน
แล้วสิ่งที่จะประชุมเข้มกันวันนี้
ก็ต้องประชุมคลี่คลายคดีนี่แหละค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้พาแซนไปจำลองเหตุการณ์เสมือนจริง

ก็มีทีมแพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยา
ที่โรงพยาบาลตำรวจมาประชุมด้วย
ก็มีการเอาเอกสารผลการชนะสูตร
ชี้แจงรายละเอียดต่างในที่ประชุมนะคะ
จะได้คุยกันว่าเอ๊ะสรุปแล้วสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
รวมถึงร่องรอยที่เจอตามร่างกายของคุณตังโม

แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจร่างกายห้าคนที่อยู่บนเรือด้วย

มันกลายมาเป็นประเด็นนะแผลของจ๊อปเนี่ยนะคะ ครับ
ทีนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
ก็ให้ทั้งห้าคนเอาเสื้อผ้าที่ใส่ในวันนั้นเนี่ยเอามาด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมช่วงสายที่ผ่านมา สิบโมงยี่สิบห้านาทีเนี่ย
กระติกเป็นคนแรกที่เดินทางมาถึงที่สพเมืองนนทบุรี
มาแล้วนะฮะ นี่ครับคนที่ใส่เสื้อคลุมแล้วก็มัดผมผมดำนะฮะผมดำนะฮะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะให้ตรวจร่างกายแล้วก็เอาเสื้อผ้าวันนั้นที่ใส่เนี่ย

ตรวจร่องรอยต่างบนร่างกาย
อันนี้คือตอนสิบโมงยี่สิบห้านาที
เมื่อกี้กระติกเอาล่ะคนสำคัญอีกคนมาแล้วฮะ
ค่ะนั่นคือจ๊อปค่ะคุณผู้ชม

นี่เสื้อสีดำที่ใส่สร้อยแล้วก็แขนขวามีรอยสักเนี่ยนะ
ใช่ค่ะก่อนคนเสื้อขาวนะขึ้นไปแล้ว
ก็มีทั้งจ๊อปมีทั้งปอมีทั้งโรเบิร์ตเนี่ยมาตรวจร่างกาย
ทีนี้ตอนที่มาถึงเนี่ยนะนักข่าวนะถามถามจ๊อปเหมือนกันว่า
เอ๊ะเมื่อวานนี้ทำไมมันจะต้องมีประเด็นให้สั่งให้ลบคลิปด้วย
เดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อยค่ะนักข่าวของเราถามจะตอบว่าไง
จ๊อบคะเมื่อวานทำไมถึงบอกให้ปอให้บอกให้สื่อลบคลิป
ถึงต้องลบภาพคะ เป็นรอยปวดหลังเราอะค่ะ
นี่ฮะนักข่าวของเราคุณตายสิริวัณรักษัตริย์นะ
ทำข่าวอยู่ที่สพเมืองนนทบุรีตะโกนถามเลยล่ะฮะ

และอีกคำถามหนึ่งที่คุณตายของเราถาม
ใครเป็นคนขวนหลังคุณจ๊อป

ใช่แล้วคุณตายบอกด้วยนะคะบอกว่า
พอหลังจากที่จ๊อปไปที่ห้องตรวจร่างกายแล้วนะ
มีช็อตหนึ่งเดี๋ยวจะเอาให้คุณผู้ชมได้ดู
ตำรวจบอกไม่ให้สื่อมวลชนถ่ายภาพ
คือเหมือนกับว่าให้สื่อขยับออกไปถอยออกไปอีก

แล้วทีนี้นักข่าวที่อยู่หน้าห้อง
คือก็บอกตำรวจไปนะว่าแต่นี่ก็ไม่ได้กีดขวางอะไรนะคะ

ผมยืนยันเลยครับ ยังไงยังไงก็ต้องถอยไม่งั้นวันนี้ไม่ได้ออก ผมยืนยันเลยครับ ถอยอีกครับถอยอีกครับ มันถอยไม่ ได้อะ อีกครับ ไม่มันติดโต๊ะติดอะไรก็ต้องต้องหลีกโต๊ะครับนะครับต้องถอยอีก ไม่งั้นไม่ได้ออกมาครับ มันแค่เดินเฉยๆพี่มันไม่ได้โอ้โหอะไรมากมายไม่ใช่มันมันมัน เข้าใจครับ มันเป็น มันยังไงคะมัน แค่เดินผ่านไป
ค่นี้เองพี่ เงื่อนไขไม่ตรงกันมันก็คงไม่ได้ออกมา
เนี่ยคุณงงไหมคือก็แค่เดินขึ้นเองอะ
คือเป็นจังหวะที่นักข่าวก็

แต่ไม่เป็นไรนักข่าวก็ทำตามเจ้าหน้าที่ต้องการนะฮะ
เราก็ไม่อยากให้ไปกวนเรื่องของ

ทีนี้มีคนคนสำคัญเดินทางมา
คุณปอฮะ คุณปอเนี่ยเดินทางมาลงจากรถปุ๊บอยู่ด้านล่าง ใช่

สูตรสีดำเนี่ยนะฮะไหว้นักข่าวก่อนเลย
นักข่าวพยายามตะโกนถามเหมือนกัน
คุณปอคุณปอมีอะไรจะชี้แจงหรือเปล่า

สั่งให้นักข่าวช่องสามเขาลบภาพบาดแผลของคุณจ๊อปเนี่ย
คุณปอตอบว่าอะไร
ยกมือไหว้นักข่าวแล้วพูดว่าอะไร
คุณผู้ชมฟังเสียงปอหน่อยฮะ
เมื่อวานนะฮะที่ พี่ปอครับเรื่องลบคลิปเนี่ยเมื่อวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะออกมาให้ข้อมูลนะ ผมสัญญานะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมอะไม่สบายใจ เดี๋ยวผมออกมาอธิบายให้ฟังครับพอผมเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพี่ ได้ได้ ครับ

เรียบร้อยแล้วผมจะออกมาให้ข้อมูลนะครับ
เขาลบภาพบาดแผลของจ๊อปเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าคนเขาสงสัยและสนใจว่า
บาดแผลของจ๊อป เกิดจากอะไร
มีเหตุการณ์อะไรบนเรือหรือไม่
ใช่ เพราะเอาจริงๆนะนักข่าวที่เขาไปทำข่าวเนี่ยเขาบอกว่านอกจากเรื่องรอยแผลที่จ๊อบแล้วเนี่ยของคุณปอเองเนี่ยก็มีรอยขีดข่วนบนแขนของคุณปอรวม
ถึงบนใบหน้าของคุณแซนแล้วก็ที่ข้อมือของคุณแซน

ตำรวจก็เลยเอาทุกคนมาตรวจร่างกาย
แล้วก็ตรวจดูรอยแผลต่างบนร่างกาย

สามเขาสามารถที่จะถ่ายภาพบาดแผลของจ๊อปได้

หลังจากที่ออกรายการของช่องสามเขาแล้ว

เพราะว่านักข่าวถูกปสั่งให้ลบภาพ
บอกว่าถ้าไม่ลบเดี๋ยวจะเอาการ์ดไปเลย

เพราะว่าเมื่อเช้าคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา

ถึงประเด็นที่สังคมสงสัยว่าจ๊อปนิทัศน์
หนึ่งในคนบนเรือมีคนลักษณะเหมือนเสื้อขาด
แล้วก็จ๊อปได้มาชี้แจงในรายการโหนกระแส
พร้อมกับนำเสื้อที่ระบุว่าเป็นเสื้อในวันเกิดเหตุ
แล้วก็ยังไม่ได้ซักและไม่มีรอยขาด

แต่เหตุการณ์ที่สำคัญมันเกิดขึ้นหลังจากจบจากรายการ
เพราะว่านักข่าวช่องสามเขาก็ต้องขอสัมภาษณ์จ๊อป
อีกครั้งหนึ่งและปรากฏว่าช่วงนั้นปอเป็นคนบอกแบบนี้
บอกจ๊อปถ้าจะให้สัมภาษณ์นะ
ใส่เสื้อวันที่เกิดเหตุไปให้สัมภาษณ์เลย
แล้วก็เป็นจังหวะนี้แหละครับจังหวะที่จ๊อปก็เลยเปลี่ยนเสื้อ
พอถอดเสื้อปุ๊บเนี่ยรอยส่งรอยสักใหญ่เราก็สนใจ
รอยสักด้านหลังรอยสักด้านข้างลำตัว
แต่มันเห็นร่องรอยเหมือนลักษณะเขียวช้ำ
ขนาดเป็นปื้นใหญ่เนี่ย ตรงตรงรักแร้ใช่ไหม คุณมันประมาณ
แร้ขวา รักแร้ขวาไม่ใช่ตรงไหล่นะคุณนะตรงรักแร้ขวา
ใช่ไหม ใช่ใต้รักแร้ขวาเนี่ยจะเป็นรอยช้ำเท่าลูกมะนาวม่วงอยู่
นะครับพอเป็นรอยช้ำตรงใต้รักแร้ขวาเนี่ย
ก็ปรากฏว่านักข่าวเห็น กล้องวงจรปิดของสถานี
ที่ติดไว้ในห้องตรงนี้ก็จับภาพได้
แต่ทีนี้ครับพอนักข่าวเห็นเท่านั้นแหละ
นักข่าวเขาก็ไปบอกคุณหนุ่มกัญชัยใช่ไหม
บอกคุณหนุ่มบอกว่าพี่เมื่อกี้หนูเห็นรอยช้ำ
แล้วก็ร่องรอยบางอย่างที่หลังของจ๊อป
เอาจริงคือคุณหนุ่มกัญชัยก็อยู่ห่างออกไปจากตรงนั้นไม่กี่เมตรอะค่ะ ใช่
แล้วก็นักข่าวผู้ชายคนนี้คือคนที่สัมภาษณ์อยู่
ใช่และทีนี้ฮะปรากฏว่าคุณปอ เดินมาด้วยอารมณ์ค่อนข้างหงุดหงิด
แล้วก็มาบอกน้องนักข่าวช่องสามบอกงี้ผมไม่โอเคนะ
ถ้าคุณจะเอาภาพที่ติดแผ่นหลังของจ๊อปและเห็นรอยช้ำไปออกอะไร
ขอให้ลบภาพเหล่านี้ได้ไหมถ้าไม่ลบเนี่ยผมจะยึดการ์ด คือเขาบอกว่าเสียงของคุณปอเนี่ยค่อนข้างจะดุนักข่าว แล้วนักข่าวอะต่อให้
ผู้ชายก็จริงแต่คือรูปร่างเล็กไงแล้วคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็เห็นเหตุการณ์
คือหมายถึงในทีมงานเนี่ยนะคะบกงบกข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่า
เอาจริงพอเห็นท่าทางแล้วก็น้ำเสียงของคุณปอคุณปอก็ตัวใหญ่ไง

คือจริงน้องนักข่าวคนนี้แหมก็เป็นนักข่าวมืออาชีพนะ
เขาบอกว่าจริงจะไม่ลบภาพข่าวใดทั้งสิ้นเลย
ใครจะมาสั่งอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย
แต่ด้วยจังหวะตรงนั้นที่ถูกเหมือนข่มขู่นะเขาใช้แบบนี้
ถูกเหมือนแบบว่าประชิดตัวหรือว่าเสียงดังใส่เนี่ย
ก็มีความกลัวเหมือนกันก็จำเป็นที่จะต้องลบภาพ

อ้าวถ้าเป็นข้อได้จริงมันก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะ

จังหวะนั้นคุณปอก็ตอบมาบอกว่าก็ไม่อยากให้เป็นประเด็น

ยืนดูช่างภาพก็พยายามที่จะอธิบาย

แล้วคุณคือให้ลบอย่างเดียวไม่พอให้ฟอร์แมทการ์ด
แปลว่าอะไรการฟอร์แมทการ์ดการกู้มา

เรื่องไอ้รอยช้ำหรือว่าแผลอะไรของจ๊อปเนี่ยปรากฏจ๊อปไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ
เมื่อขอไปสัมภาษณ์ปอปอบอกว่าให้สัมภาษณ์ไปหมดแล้ว
ไม่ไหวแล้วขอเถอะนะให้สัมภาษณ์ไปเดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นอีก
พี่เอาเงินให้ยังง่ายกว่าอีก
นี่คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะฮะคุณสรยุทธ์ระบุว่า
เขาได้รู้เหตุการณ์ตอนหลังก็ได้ตำหนิทีมข่าวไป
เพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องลบภาพ
เสียดายไม่มีภาพนั้นมาให้ดู

เพราะเขาบอกเองว่าบาดแผลได้มาหลังจากที่แตงโมหายตัวไป
แล้วเขาล้มตอนที่ค้นหาแตงโมบนเรือ

ก็เลยเป็นแผลเป็นรอยฟกช้ำอะไรแบบนี้
เพราะว่านักข่าวพยายามถามนะล้มตรงไหนล้มโดนอะไร
แล้วทำไมถึงมีแผลในลักษณะแบบนี้ไง
แล้วตอนนั้นจ๊อปก็เลยตอบนักข่าวไปว่าเนี่ย

สิ่งที่คุณสรยุทธ์พูดเมื่อเช้าในรายการ

แต่ว่าล่าสุดคือคุณสรยุทธ์ก็เอาภาพนี้

รวมถึงเห็นนักข่าวนี่บอกว่ากู้ภาพมาได้แล้วด้วย
คือพี่ยุทธ์บอกว่าไม่จำเป็นต้องปิดเลย
ไม่จำเป็นต้องปิดข่าวไม่จำเป็นต้องปิดภาพนี้เลย

ก่อนจะเข้าพบพนักงานสอบสวนไปตรวจร่างกายใหม่

เรื่องบาดแผลลอยฟกช้ำของจ๊อป
ผมก็ไม่สบายใจและเป็นกระแสข่าวว่า
เขาสั่งให้นักข่าวลบภาพเอาการ์ดให้อะไรเนี่ยนะฮะ
เขาบอกเดี๋ยวหลังออกมาจากการพบพนักงานสอบสวน

ในการที่จะอธิบายและชี้แจง

ว่าคุณปอเอามาชี้แจงยังไงนะครับ
รอสักนิดหนึ่งทีมข่าวของเราแหมจ่อไมจี้ถามแน่นอน
ถ้าคุณปอออกมาหรือจ๊อปออกมาอีกทีนะฮะ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้มีปอมีจ๊อปมีกระติก

และทางการข่าวบอกว่าโรเบิร์ตก็เข้าแล้ว